ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์อยู่แถว เขตบางขุนเทียน
และปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เห็นพิรุธก็เลยจะเรียกตรวจสอบ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้วิ่งหนีขึ้นไปแล้วก็มีการยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
นะครับนี่แหละฮะภาพตอนที่ผู้ชายคนนี้นะฮะวิ่งหนีหัวซุกหัวสุนเหมือนกัน

แล้วดูจังหวะนี้นะเขาก็เริ่มเดินออกมาเดินเดินเดินออกมา
แล้วชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีก

ย่านสแหมดำจับภาพวินาทีระทึกนี้ไว้ได้นะครับ
ผู้ต้องสงสัยเป็นชายสวมชุดสีดำสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็พยายามหาที่หลบแล้วครับจะหาที่หลบที่เข้าห้องต่าง
แล้วก็ตามบันไดจนเดินไปสุดทางมันหลบไม่ได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็ตามเข้ามานะครับ
แต่คนร้ายก็ชักปืนยิงสวนออกไป สองถึงสาม นัด

สักพักหนึ่งนะครับคนร้ายวิ่งออกมาจากมุมมืด

เล็งปืนสองกระบอกในมือถือสองมือเลย
เล็งใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งหนีล่ะครับ
แล้วเขาก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่อีก สี่ถึงห้า นัดนะครับ
ช่วงดึกของเมื่อคืนนี้ระบุข้อความบอกว่า
สายตรวจสนสแหมดำพบบุคคลต้องสงสัย
จึงติดตามไปแต่คนร้ายเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่

คือข้อมูลที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม

สารที่เกิดเหตุคือห้องเช่าฉัดมงคล
ซอยสแก่งาม สามสิบแปด แขวง แสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ ค่ะ

หมวกกันน็อกชุดที่เขาใส่นี่แหละครับ

ขี่ไปตามถนนสแกงามมุ่งหน้าไปยังถนนพระรามสอง

ก็เลยขับตามไปเพื่อตรวจสอบครับ
สายตรวจก็ถูกยิงสวนออกมา

แต่คนร้ายหนีไปได้อันนี้ต้องตามจับต่อนะฮะ

ขอหมายจับไปยังสารอาญาธนบุรี

ผู้ชายก่อเหตุก็คือนายพงศักดิ์เกิดความเย็น
ฐานความผิดพยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวาง
มีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
และขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ต้องหา

แต่ก็ต้องติดตามตัวด้วยความระมัดระวังด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีอะไรมากกว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน